ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ที่สุดของคุณภาพ
ถ่ายทอดสดกีฬาไทย ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง